เอาละค่ะพูดถึงนะคะเรื่องเขื่อนแตกที่จังหวัดลาวที่ประเทศลาว
องนะคะก็จริงกำลังใจจากคนไทยเยอะมาก
นะคะเมื่อวานนี้โอ้โหทวิตเตอร์ขึ้นโพสต์เยอะมาก

ดาราศิลปินพากันโพสต์ภาพเพื่อเป็นกำลังใจนะ
ภาษาลาวบอกว่าจงเข้มแข็ง
ปอยตรีชดาโบเมลดาสนยุคและพี่เอสุภาชัยนั่นเองนะคะ
ขณะที่บางส่วนพี่ แจ๊คเขาก็บอกว่าขอเป็นตัวแทนรวบรวมเอาเงินไป บริจาคช่วยเหลือด้วยใช่ไหมคุณค่ะ อืม
ซึ่งจริงแล้วนางก็เป็นชาวลาวด้วยนะคะ
นางก็บอกว่าตอนนี้เปิดรับบัญชีบริจาคนะคะเพื่อระดมทุน
ส่งไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
และยังให้คนที่รู้จักที่ลาวคอยประสานงานให้ค่ะ

ก็นำเงินบริจาคอีกส่วนนะคะ
ซื้อให้ตรงกับความต้องการของผู้ประสบภัย
เท่าที่ทราบนะคะผ้าอนามัยนี่ก็สำคัญนะ
รวมไปถึงอาหารแห้งด้วยนะคุณผู้ชม
เท่าที่ดูยอดก็ล้านกว่าบาทนะ
ใช่นะคะก็คือจริงมันมีปัญหาตรงนี้ค่ะ
ว่ายอดเงินที่บริจาคไปมันเป็นบัญชีไทย

ก็คุณเปิ้ลเนี่ยแหละค่ะจะนำเงินที่บริจาคไปให้คุณเปิ้ล
ก็จะแปลงเป็นเงินลาวแล้วก็ส่งไปส่งไปวันนี้เลยนะคะ
ว่าในเย็นวันนี้ค่ะจะไลฟ์สดประมูลของใช้ของตัวเอง
เพื่อนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปมอบให้กับผู้ประสบภัย
เชิญชวนให้พี่น้องในวงการบันเทิงติดต่อนะคะ
ส่งของร่วมประมูลหารายได้ร่วมกันด้วยอีกทางหนึ่ง
เมื่อวานนี้เห็นทางสถานทูตไทยประจำสปปลาวก็มีการขอรับบริจาคเงินเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาในช่วงหนึ่ง
ส่วนบอกว่าไม่สามารถโอนเงินจากเมืองไทยไปได้
ก็ลองดูช่องทางหลากหลายช่องทางให้ดีก่อนแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมก่อนที่จะโอนเงินไปเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะส่งความช่วยเหลือไปให้ที่สปปลาวกันหมดเลยนะคะ

ใกล้มากเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงมากนะคะ
ยังไงก็ส่งกำลังใจผ่านจอกันได้นะคะ
ว่าเป็นอย่างเด้อค่ะ เดี๋ยวชาวไทยสิไปซอยนะคะ ใช่ค่ะ ผ่านไปด้วยดีนะคะ